คุณผู้ชมคะหนึ่งในมรดกโลกทางวัฒนธรรมของโลก
ห้วยขาแข้งในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนไว้เมื่อปี สองพัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อเป็นการรักษาความยั่งยืนของห้วยขาแข้ง
เดี๋ยวชมพู่จะพาคุณผู้ชมไปดูการจัดงานวันมรดกโลกห้วยขาแข้ง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันหน่อยนะคะ
ซึ่งปีนี้และตอนนี้ก็กำลังจัดอยู่ด้วยค่ะ
จัดตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่เก้าธันวาคมนี้นะคะ
เพื่อเป็นการเปิดให้นักท่องเที่ยวมีการเข้าชมแปลงไม้ดอกไม้ประดับอย่างสวยงาม
บนยอดดอยแก่นมะกรูดค่ะ
ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงบนดอยสูง
บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไร่ แล้วก็สนามกีฬาเทศบาลตำบลบ้านไร่นะคะ
เพื่อเป็นการลำลึกถึงการขึ้นทะเบียนห้วยขาแข้ง
ได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นวันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวรอีกด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
รวมถึงเป็นการหวงแหนผืนป่าแห่งนี้ และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
คุณผู้ชมคะกิจกรรมที่จัดขึ้นในปีนี้ในวันมรดกโลกห้วยขาแข้งปี สองพันห้า
ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายหลากหลายเนี่ยค่ะ
อย่างเช่น การประกวดขบวนแห่รณรงค์ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและวิถีวัฒนธรรม
มีการแข่งขันการเดินการวิ่งเพื่อสุขภาพต้านยาเสพติด
วิ่งมาราทอนมรดกโลกห้วยขาแข้ง สองพัน
มีนิทัศกาลสิ่งแวดล้อมผืนป่ามรดกโลกห้วยขาแข้ง
แล้วก็มีการแสดงดนตรีรักผืนป่าตะวันตกมรดกโลกห้วยขาแข้ง
รวมทั้งดนตรีเพื่อชีวิตก็มีเหมือนกันนะคะ
นอกจากจะได้เสพมหรสบภายในงานแล้วเนี่ย
คนที่มาเที่ยวในงานยังจะได้รับความสุขจากธรรมชาติ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ